เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาใกล้
โมงเย็นนะครับมีเหตุเพลิงไหม้
ในซอยสุขสวรรค์สามสิบแปด
ซึ่งอยู่ด้านหลังวัดสารอดนะฮะ
เขตราชบุรณะกรุงเทพ
คือเห็นภาพของเพลิงไหม้แล้วก็น่ากลัวเหลือเกิน

บ้านเรือนนี่อยู่ติดกันหลายหลังด้วยค่ะโอ้โหนี่ฮะอืม
คือที่สำคัญเนี่ยอุปสรรคในการเข้าไปถึงพื้นที่ก็มีเยอะด้วยนะครับ
ทุกผู้ชมครับนี่เป็นภาพตอนที่เพลิงกำลังลุกไหม้นะครับ
เนี่ยฮะประมาณสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะฮะ
ปลูกติดกันหลายหลังคาเรือนนะครับ เป็นชุมชนใกล้วัดสารอดนะฮะ
เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับแล้วซอยนี่แคบด้วย
รถดับเพลิงเข้าไปลำบากมาก กว่าจะเข้าไปถึงจุดใกล้ๆจุดต้นเพลิง
แหล่งน้ำธรรมชาติแถวนั้นก็ไม่มี จุดประปาหัวแดงนี่ก็มีน้อย
ค่ะ โอ้โหไฟแบบโหมไหม้รุนแรงนะคะ โอ้โหดูสิ
ควันโอ้โหทั้งควันทั้งไฟ ถ้าเราอยู่บ้านหลังหน้าสุดนี้
ภาวนาอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอ้โหใช้เวลาอยู่สักชั่วโมงกว่าครับ
ถึงสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้ ไฟเนี่ยมอดลง ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ดับสนิทนะ นี่เห็นไหมด้านในซอยแคบมาก อืม
ขี่จากด้านนอกเข้าไปก็ต้องอย่างนี้ฮะด้านในเข้าไปนี่แคบมาก
มีอาสาสมัครดับเพลิงเนี่ยถูกไฟดูดบาดเจ็บไปคนหนึ่งนะครับ
ชาวบ้านบาดเจ็บเล็กน้อยก็อีกหลายคนนะโชคดีไม่มีใครเจ็บหนักหรือว่าเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้แล้วก็จุดต้นเพลิงบ้านต้นเพลิง
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ โอ้โหหลังนี้
โอ้โห เพราะว่าอยู่กันหลายหลังเหลือเกินไม่รู้ว่าต้นเพลิงหลังไหนเลยตอนนี้
ใช่ค่ะแล้วก็บ้านแบบติดติดกันด้วยนะคะแล้วก็เป็นครึ่งปูนครึ่งไม้
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ อ่าเพิ่งเกิดขึ้นมาเย็นนะฮะ